ไปดูเรื่องนี้หน่อยที่ชนบุรีโอ้โหนะคะ

ผู้ชายคนนึงเนี่ยนะคะไปยิงแฟนสาวในห้องเช่า
เท่านั้นยังไม่พอค่ะหน้าห้องเช่าเขามีวงหมูกระทะกัน
ยิงแฟนเสร็จออกมากราดยิงที่หมูกระทะอีกนะคะ
ก็มีคนได้รับบาดเจ็บไปสองรายด้วยกันค่ะ
อ๋อเข้าไปยิงแล้ว โอ้ได้ยินเสียง มันก็ออกมายิง โอ้ย กระป๋องโดนยิง
หมูกระทะเนี่ยวงแตกเลยคุณผู้ชมค่ะ
แล้วต้องรีบไปแย่งปืนคนที่เข้าไปยิง
เห็นเขาเดินเข้าไปข้างในเขาไปยิงแฟนเขาหนึ่งนัด
เสร็จแล้วหลังจากนั้นออกมายิงคนในวงหมูกระทะ นะคะ
วงแตกแล้วก็ต้องรีบไปแย่งปืนกัน
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเย็นๆนะคะ
ที่ห้องเช่าที่โรงบรรจุก๊าซอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
ตอนที่กู้ภัยไปถึงเนี่ยนะคะ
ก็นำตัวนางสาวจินตนาแฟนสาวที่อยู่ในห้อง
แล้วโดนยิงเนี่ยค่ะส่งโรงพยาบาล
ขณะที่อีกคนนึงในวงหมูกระทะที่โดนกระสุนได้รับบาดเจ็บ

เพื่อนก็นำส่งโรงพยาบาลพานทองไปก่อนหน้านี้แล้ว
ในที่เกิดเหตุพบอาวุธปืนตกอยู่หนึ่งกระบอก
ส่วนคนยิงคนก่อเหตุเนี่ยหลบหนีไปแล้วค่ะ
นายสุนันเผ่าผาสุกค่ะวันนี้ทีมข่าวไปในที่เกิดเหตุ
พบกับนางสาวนุยมั่งมีและนายเกียรติศักดิ์มั่งมี
ภรรยาและลูกชายของนายสุริยศักดิ์ผู้บาดเจ็บนะคะ
บอกว่านายสุริยศักดิ์เนี่ยปลอดภัยแล้ว
แต่ว่านางสาวจินตนาอาการยังน่าห่วงค่ะยังอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู
สาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากเรื่องหึงหวง
เพราะว่าผู้ก่อเหตุอยู่กินกับนางสาวจินตนา
แต่เวลาเมาเนี่ยก็เหมือนกับจะเป็นคนหึงหวงมากขึ้น
หวงตลอดเวลาครั้งนี้ก็น่าจะมาจากเรื่องนี้ล่ะค่ะ
ไม่มีไม่มีเรื่องแบบหมางใจ
ปกติมันยิงแบบไม่รู้สาเหตุนี่แหละ อืม
จับได้ก็จะถามมันอยู่ว่าจะยิงแม่ทำไมเราจะยิงด้วยนะ ไม่เกี่ยวครับเขาเดินมาพวกผมนั่งกินหมูกระทะกันอยู่นี่แหละ ไม่มีไม่มี เขาหึงหวงหรือเปล่าหรือว่า เขาติดยาเสพติดอะไรไหมคนเนี้ยคนลาวเนี่ย อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันครับ แต่ถ้าทางเดินเข้ามาน่าจะเมาอยู่
อยากฝากบอกว่าไงอะให้เขามอบตัวไหม มอบตัวนะ ให้เขามอบตัวครับ หนีไปก็ไม่คุ้ม

ก็ให้ข้อมูลบอกว่านายสุนันเนี่ย

มาทำงานแล้วก็มาพักที่นี่ได้ห้าปีแล้ว
ปกติเขาเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูด

แล้วก็เพิ่งจะคบกับแฟนสาวได้สามเดือน
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มักจะทะเลาะกัน
เพราะว่าฝ่ายชายเป็นคนหึงหวง

ในเอ็มเนี่ยก็ยังพาเราเข้าไปดูในห้อง
ซึ่งในห้องยังมีร่องรอยคราบเลือดของผู้บาดเจ็บนะคะ

เพราะว่าผ้าใบด้านหลังเนี่ยขาด

ก็น่าจะเป็นจุดที่เขาปีนแล้วหลบหนีไปค่ะ
ก็เป็นคนเงียบนะไม่พูดไม่จา

มีฮะมีเรื่องหึงหวงที่ทราบกันก็มีทั้งนั้น
ผู้ชายหึงผู้หญิงมากโหมากแค่เท่านั้นนะครับ

ไม่เคยนะแต่ทะเลาะเสียงดังปลานู่นปลานี่กันในห้องเท่านั้นเอง
พอก่อเหตุแล้วเขาได้ติดต่อมาทางเฮียจะขอเข้ามอบตัวอะไรอย่างนี้
ยังฮะยังไม่ไม่ได้เพราะว่า โทรศัพท์โทรศัพท์แล้วเขาก็ไม่ได้เอาไปเลย

ตำรวจสภ.พานทองเนี่ยนะคะตอนนี้ระดมกำลังกันติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ซึ่งคาดว่ายังหลบหนีอยู่ในพื้นที่นะคะ
ก็ใครเห็นก็ช่วยแจ้งเบาะแสทีนะคะผู้ต้องสงสัยค่ะ
เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
พาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
และยิงปืนในที่สาธารณะค่ะ